เอาจากเรื่องของช้างไปแล้วจราเข้ไปแล้ว
ต่อที่เรื่องของหมาหน่อยคุณผู้ชมมันซุกสน
วิ่งเข้าไปเล่นใต้ท้องรถไปติดอยู่ตะแกงใต้ท้องรถ
หน้าไปดูอ้าวหมามาอยู่

กดหัวมันลงไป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

อยู่ใต้ท้องรถแปลกใจก็เลยเอาไฟฉายไปส่องโอ้โหพอก้มไปเห็นแววตา
แป๋วอยู่หมาที่ไหนก็ไม่ทราบไปขดตรงนั้นออกมาไม่ได้
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยให้ไปช่วยสุดท้ายมันก็วิ่งตะเลิศหนีหายไป
กู้ภัยก็ช่วยออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ